คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์สลดนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอบ้านบึง
จังหวัดชนบุรีนะคะชายวัยห้าสิบเอ็ดฆ่าตัวตาย
ก่อนตายเนี่ยเอาอาหารมื้อสุดท้ายไปให้แม่
แล้วก็กราบเท้าแม่ด้วยเหมือนกับลา

ใช้ปืนลูกโม่จุดสามแปดยิงตัวตายบนเตียงนอนในบ้านที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานแล้วก่อนฆ่าตัวตายเนี่ยนะ
ก็เอาข้าวมื้อสุดท้ายไปให้แม่กราบเท้าแม่
บอกแม่ว่าแม่หนูลาก่อนขอให้แม่ดูแลตัวเองนะหนูขอโทษ
เนี่ยค่ะแม่เศร้านะคะคุณแม่ก็แปดสิบแล้วอะคุณแม่ทองเพียรกรนินัยนะคะ
อายุแปดสิบก็เลยบอกว่าก็น่าจะมีสาเหตุมาจากลูกชายป่วย
มีหลายโรครุมร้าวมานานแล้วก็ป่วยมาหลายปีค่ะ
ก็เลยคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ยกให้ลูกหมดทุกอย่างแม่ไม่เคยเกลียดเคยสั่งลูก

เราส่งนักข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขค่ะ
วันนี้ก็ไปที่วัดวัดเนื่องจำนงที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ร่างของนายเสถียรถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ญาติพี่น้องโศกเศร้าค่ะจะมีการชาปนกิจในวันที่สามสิบมีนาคม
น้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าพี่ชายมีโรคประจำตัวค่ะ
จนทำให้เป็นโรคซึมเศร้าทำงานไม่ได้นะคะ

พี่ชายก็จะเดินทางไปหาหมอเพื่อไปรับยา
แต่ไม่รู้ว่าไปรับยามากินยาหรือเปล่า
พี่ชายเคยบ่นว่าอยากฆ่าตัวตายอยู่บ่อย

แล้วก็ที่ผ่านมาเคยเตือนพี่ชายแล้วด้วยว่าฆ่าตัวตายมันไม่ดีนะ
ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายจะมาฆ่าตัวตายจริง
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าโรคซึมเศร้า
โรคซึมเศร้ากับโรคที่แกเป็นอยู่หลายโรคมันรุมเล้าแก
ครับเคยบ่นตอนที่เข้าโรงพยาบาลว่าไม่อยากจะอยู่อยากอะไรอย่างนี้
แต่เราก็คุยเขาว่า อย่าทำอัตวินิบากรรม
การฆ่าตัวเองคือมันไม่ดี
ก็คือห้าร้อยชาติคือจะเวียนไหว้อยู่อย่างนี้
เขาเขาก็ฟังครับเขาก็ฟัง
แต่ว่าระหว่างที่เราไม่อยู่เขาเราไปทำงาน
เขาก็อยู่กับแม่สองต่อสอง
แต่แม่ก็ให้คำปรึกษาอาจจะไม่ไม่ดีเท่าที่ควร
นอกจากนี้นะคะคุณกิตติศักดิ์นักข่าวของเราก็ไปสอบถาม
จากคนที่เคยคิดฆ่าตัวตายก็คืออยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะก็
เจ้าตัวก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยนะเธอเป็นพยาบาล
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
ทุกอย่างก็ดีนะมีลูกมีสามีชีวิตดี
แต่สุดท้ายเนี่ยเธอมีปัญหาเรื่องที่ทำงาน
มีปัญหาเรื่องเงินทำให้เครียดค่ะ
สุดท้ายเลิกกับสามีแล้วก็มีอาการซึมเศร้า
เก็บตัวคิดจะฆ่าตัวตาย
แต่ว่ามีคนรู้จักพาไปหาหมอให้ช่วยรักษา
ก็เลยเริ่มมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ
ก็เลยฝากบอกทุกคนที่กำลังมีปัญหาว่าอย่าท้อแท้

อันนี้เป็นอีกหนึ่งกรณีที่ออกมาเตือนเป็นอุทาหรณ์
เรื่องของการคิดสั้นฆ่าตัวตายนะคะ อืม
อยู่เพื่อลูกอะเพราะมีลูกคนนึง
เคยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายไหมคิดทุกวันนี้ก็ยังคิดนะ
ไม่ใช่ไม่คิดแต่ถามว่าพออยู่อยู่ไปแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องอยู่อะ
อยู่จนฝ่าสุขภาพเราจะย่ำแย่ไปหรือเราจะ อยู่ไม่ไหวเราก็ตายไปเองงั้นน่ะ
คือถ้าเกิดเราหาทางออกยังไม่ได้อะไรอย่างนี้
ก็ไปหาหมอไปคุยกับหมอบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้
หมอเขาจะมีวิธีบอกเรามีวิธีทางออกหาเพื่อนบ้าน
หาคนที่เออเราคิดว่าเราคุยกับเขาแล้วสบายใจ
ก็ถ้าท่านเป็นญาตินะฮะหรือว่าคิดว่าตัวเองมีปัญหาก็โทรไปที่สายด่วนสุขภาพจิต
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คือกรมสุขภาพจิตความจริงวันนี้ก็ออกมาเตือนเรื่องการติดตามข่าวสารด้านการเมืองนะ
คุณเขมสอนบอกว่าช่วงนี้เกรงว่าคนไทยจะเครียด
เพราะว่าการเมืองมันเข้มข้นเหลือเกิน
ทางกรมสุขภาพจิตเขาก็บอกว่าอย่างนี้
คืออ่านข่าวการเมืองได้โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ต่างนานา
เดี๋ยวนี้เราดูง่ายใช่แต่ถ้าไม่อยากเครียดอย่าอะไรรู้ไหม
อย่าไปอ่านคอมเมนต์ ส่วนมากคนที่เครียดเนี่ยคืออ่านคอมเมนต์ไง ค่ะ
คือพออ่านข่าวนี้ปึ๊กโอ้โหทีนี้ไอ้เครียดหนักเนี่ยคือคอมเมนต์ทั้งหลายทั้งแหล่
เอาจริงทุกข่าวเลยนะไอ้ที่เครียดอะเครียดกับคอมเมนต์จริง อย่าไปอ่าน

ดูข่าวแล้วก็อย่าไปอ่านคอมเมนต์ต่อจริงอันนั้น
กรมสุขภาพจิตบอกว่าเนี่ยตัวเครียดเลย นะคะ